มีพนักงานร้านขายไก่ทอดชื่อดังที่เขาเปิด๒๔ชั่วโมงแถวบางเขนกรุงเทพเขาก็ช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กับสังคมเพราะเขาบอกเห็นแล้วไม่สบายใจเห็นผู้ชายแต่งกายคล้ายพระไปนั่งอยู่ในร้านแล้วไปตอนกลางคืนนะคะพี่อุ๋ยไปนั่งอยู่ในร้านขายไก่ทอดมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็เปิดคอมแล้วเหมือนท่องโลกออนไลน์แล้วเห็นมาส

ป่วยโรคภูมิแพ้ที่โรงพยาบาลแถวแถวพระรามสอง แต่เงินไม่พอไม่รู้ จะกลับกาญจนบุรียังไง ครับ อืม
ก็เดินทางมาเรื่อยจนมาถึงบางเขน เห็นร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นร้านที่อยู่ในปั๊มน้ำมันน่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะ เขาก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าน่าจะปลอดภัย อ่า
กลางค่ำกลางคืนไปหลับไปนอนที่อื่นก็อาจจะเกิดอันตราย
กลับวัดไม่ได้กลับกาญจนบุรีไม่ได้
ทางพนักงานที่ร้านไก่ทอดก็เลยบอกว่าก็เห็นเข้ามาในร้านก็เปิดโน้ตบุ๊กดู
คือมาตอนกลางคืนตลอดแล้วก็สองคืนติด

ลูกค้าที่มานั่งในร้านก็รู้สึกแปลก
ก็เลยรู้สึกว่าควรจะช่วยสอดส่อง

แจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบให้หน่อย

ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเบื้องต้นนิมนต์
ออกจากร้านไก่ทอดก่อนนะคะ
พระก็ต้องกลับวัดที่กาญจนบุรี

เดี๋ยวไปส่งสถานีขนส่ง

เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา

ไปที่สถานีขนส่งที่ได้เจอกับพนักงานขายตั๋ว

ก็บอกว่าเนรรูปนี้มาจากกาญจนบุรีจริง

แต่เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่ดูไม่เหมาะสมหรือพฤติกรรมอะไรแปลกๆนะ
พี่เคยเห็นพระพระรูปนี้ขึ้นรถประจำบ่อยไหมครับ?
ก็มาประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งอะ
แต่ว่าเห็นมามาประจำมาอยู่เรื่อยเลย อืม
ส่ ชุดเหมือนพวกพระจีนอะตอนแรกก็คิดว่าเป็นวัดอะไรที่อยู่ที่กาญอะ ค่ะ

คือเราก็เห็นปกติไหมเป็นถือว่าเป็นภาพปกติไหมพี่?
ก็คิดว่าน่าจะเป็นพระของ
จำได้ว่ามันจะมีวัดหนึ่งที่เป็นวัดลูกครึ่งระหว่างไทยจีนพิการอะ

มาประจำเลยจนรู้อะว่าเออเป็นผู้โดยสารประจำของการเขา ค่ะ เอ๊ะ
ฟังแบบนี้แล้วมันแปลกไหมคะคุณผู้ชมคะ
มันดูขัดแย้งกันยังไงก็ไม่รู้นะพี่อุ๋ยเนาะ
พนักงานขายตั๋วที่สถานีขนส่งก็บอกว่า
เห็นเนรรูปนี้เดินทางเข้ากรุงเทพ

ก็หมายความว่าก็มีเงินค่ารถ
มีเงินในการเดินทางเข้ามาบ่อยนะคะ
แล้วก็ตอนนั่งอยู่ในร้านขายไก่ทอด
ก็มีนั่นมีนี่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก

แต่บอกไม่มีค่ารถกลับวัดไม่ได้
มันก็เลยดูงงแปลกอยู่นิดนึง
ทีนี้ก็ลองไปดูเฟซบุ๊กของเนรรูปนี้กันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าพอเข้าไปดูแล้วเนี่ย

หลายรูปมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมอะพี่อุ๋ย
เนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์แบ๊วแบบนี้ได้ไหมคะพี่อุ๋ย ไม่ไม่เหมาะโลกะวัชชะอันนี้ไปใกล้ชิดกับ มีผู้หญิง ใช่ค่ะ
มีภาพสติ๊กเกอร์อะไรมาแปะ งั้นก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ นี่เนี่ยทำหน้าตัวเองเป็นผี ครับ
ใช้แอปแอปแบบแต่งหน้าเป็นผีอย่างนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ว่าตกลงแล้วมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมยังไงหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าเออเจอแล้วก็ส่งกลับวัดไปแล้วจบเรื่องอะไรอย่างนี้
คืออันนี้ส่งขึ้นรถใช่ไหมไปส่งที่สายใต้
ใช่ไปส่งขึ้นรถให้กลับวัดไปที่กาญจนบุรี
คือความจริงต้องตรวจไปให้ถึงเลยว่าวัดต้นสังกัดของของท่านอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะแล้วการเดินทางมาบ่อยนี่มีเหตุผลจำเป็นอะไรยังไงบ้าง

ใช่ค่ะจะไปอยู่ในร้านไก่ทอดไม่

ขอจำวัดสักวันสองวันช่วงมารักษาอะไรก็ว่าไป นะคะ